ใหม่กาแฟเอ็มเพรสโซ่ Double Shot
หอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน

กู้ง่ายไว้ใจเรา
ก็เหลือแค่เพลงเก่งกับข้ามไปเลย

ข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ

มือเย็นมากกดดันกดดันกดดัน

เป็นทุนการศึกษาแล้วก็ ให้ลุงจ่ายค่าน้ำค่าไฟครับ
ยืนยันคำเดิมค่าน้ำค่าไฟและทุนการศึกษา
ก็ยินดีค่ะตอนนี้ได้ไปแล้วหกหมื่นแต่เกมยังไม่จบนะคะ
ตัวช่วยหมดแล้วแต่ว่าเกมยังดำเนินต่อไป
ถ้าเปิดอินโทรมาเพลงหน้าปุ้งเกิด ใจไหวร้องได้ขึ้นมา
รับเพิ่มเลยนะฮะเพลงหน้าแปดหมื่นพร้อมหรือยังน้องพี

ก็มาถึงเพลงนี้เพลงที่ห้านะครับเพลงนี้มีมูลค่า แปดหมื่น บาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่ห้า มาเลยครับ
เพลงนี้ก็ ได้ยินทีไร อดเต้นไม่ได้
เพราะว่าเคยเต้นมาเพลงนี้เคยเต้นกับคุณดูสัญญามานะฮะ

พี่ก๊อตจักรพันธ์อับพรบุรี

แนวเราไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย

แต่ว่าไม่รู้จักเพลงนี้ไม่ เคยได้ยิน มาก่อน อาจจะ
อาจจะจำอินโทรไม่ได้แต่ถ้าขึ้นเพลงมาแล้วน่าจะจำได้

ได้ก็ตัดสินใจเองนะครับ

ฟังอินโทรไปแล้วเพลงนี้มีมูลค่า แปดหมื่น บาทนะครับ
พีครับพีจะสู้หรือจะหยุดครับ
ตกลงพีจะสู้หรือหยุดครับ

เดิมทีตั้งใจไว้ว่าจะรับสี่หมื่นบาทมาเพื่อเอาสี่หมื่น

เกมหยุดที่ หกหมื่น บาท

หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะสรุปว่าเพลงจริงใจไม่รอก่อน
ตะกี้เนี่ยเป็นของศิลปินทางใต้ด้วย
เกิดอาการอึกอักตื่นเต้นอะไรถึงเสียตัวช่วยไปถึงสองตัวช่วยเลย
น้องพีไหนก็ไหนแล้วเดี๋ยวพี่จะให้พีร้อง

ลุงป้าน้าอาที่เชียร์น้องพีอยู่
จะได้ฟังเสียงเพราะของพีด้วยในเพลงใต้ที่เราถนัด นะครับ
ลองดูนะครับก็เป็นการร้องโชว์กันแล้วกันนะครับให้คุณ
ทางบ้านและทางนี้ดูนะครับพร้อมนะครับพี

สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
เพลง มาครับ
คำพี่บ่าวแรงจริงนะน้อง ไม่ได้มาลอกกัน
ใช่คำหวานหรือเพียงลมผ่านมาจากใจนะเธอ
ไม่เคยเพ้อไม่เคยฝันถึงใครอื่นเลยสัก

จะกี่เดือน จะกี่ปี
ก็ยังมีมีเพียงแต่เธอสุดหัวใจ
ขอให้ฟ้าเป็นพยานทุกถ้อยคำออกจากข้างใน
เพราะรักเธอจนหมดใจ ขอให้เชื่อเชื่อในน้ำคำ
เธอเป็นคนเดียวยังไม่มีใคร ไม่ขี้หกให้สัญญารับรอง
พูดจริงๆเชื่อนะน้อง
พี่บ่าวนี้แลกมาจากใจ ไม่รอก่อน
แรงไม่หวานซ้ำยังไม่หล่อก็มีใจรักจริง
เพียงให้เธอได้ทุกๆสิ่ง แม้ไม่ดีเลิศเลอ
ไม่เคยเพ้อไม่เคยฝัน ถึงใครอื่นเลยสักที
จะกี่เดือน จะกี่ปี ก็ยังมีจิตใจมั่นคงรักเธอคนเดียว
อันนี้ก็เป็นการสมมุตินะครับถ้าน้องเขาจะต้องร้องเพลงนี้จริง
นี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นบนเวทีแห่งนี้
ปรากฏว่าเช็คออกมาแล้วนะครับร้องผิดไปหนึ่งคำ
ขอให้เชื่อเชื่อในน้ำคำ
เธอเป็นคนเดียว

ถ้าพีตัดสินใจร้องเลยตะกี้นี้นะ
โดยที่ไม่เปิดตัวช่วยอีกผิดเกมจบเลย
แสดงว่าการตัดสินใจเมื่อสักครู่นี้
ของพี่เป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมมากครับ
ก็เลยทำให้ไม่ต้องเสียโอกาสนั้นไปนะครับ
เราทั้งสองคนแล้วก็คุณผู้ชมก็ ต้องขอขอบคุณคุณลุงปุ๊นะครับ
ด้วยใจจริงนะครับที่ให้โอกาสเด็กคนหนึ่งนะครับ
ที่ไม่ได้เป็นญาติเนื้อเชื้อไขอะไร

ให้โอกาสให้ความอบอุ่นให้ที่นอนให้อาหาร ให้การศึกษา
ปุ๊ไม่มีอะไรจะเยี่ยมยอดไปกว่านี้อีกแล้ว
ขออำนาจพระศรีนะคะ
ขอให้ลุงปุ๊แข็งแรงไม่เจ็บป่วยเป็นโรคภัยอะไร
เขาก็ตอบแทนความมีน้ำใจ ของลุงปุ๊
คนนี้ด้วยการเป็นเด็กดีเป็นคนที่ขยันมีสำนึก
ในการที่จะตอบแทนพระคุณผู้มีพระคุณ
ในการที่จะลดภาระ ต่างในครอบครัว ของลุงปุ๊นะครับ
เรียกว่าดีทั้งคู่เลย

คุณผู้ชมคะล้านแตกว้าวแต่ไม่ใช่ที่นี่ค่ะรายการเกมต่อชีวิตต่อจากนี้ค่ะ
ดำเนินรายการโดยคุณเอชายามิตรชัยค่ะล้านแตกเกมต่อชีวิต
แล้วก็อย่าลืมนะครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเราอยู่คู่คุณผู้ชมมาหลายปีเลยนะครับ
วันนี้ผมคุณเป๊กกี้และน้องพีขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ

วันนี้ผมทำเต็มที่แล้วครับ ผมจะช่วยคุณลุงกับคุณป้าจ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วครับ
ดีแล้วที่ว่าได้ทำวันนี้ ทำดีต่อไป คิดถึงพ่อถึงแม่ไว้แล้วกัน
เดี๋ยวลุงจะพากลับไป หาพ่อหาแม่ถ้าว่ามีโอกาส
ผมมีอาชีพวิ่งมอเตอร์ไซค์ขายอาหารทะเลตามหมู่บ้าน
ตอนเช้าผมก็ต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าไปรอท่าเรือประมง
แล้วก็ซื้ออาหารเพื่อเราจะไปขายในวันนั้นๆกำไรนิดๆหน่อยๆครับ
เลี้ยงสี่คนในบ้านคือมีลูกสามคนภรรยาหนึ่งคนครับลำบากครับ
บ้านที่ผมอยู่ทุกวันนี้เป็นชุมชนชาวประมงซึ่งสร้างมาแล้วสามสิบกว่าปี
บ้านเนี่ยมันกำลังจะพังเสาตะหม้อเนี่ยมันเป็นไม้
ปักลงไปในเลนมันถูกน้ำกัดเซาะนานๆไปมันจะสึกก่อน
หนูอยากได้บ้านปูนค่ะแต่พ่อไม่มีเงิน
ความฝันของผมคือว่าผมก็อยากจะมีบ้านที่ดีให้ลูกให้เมียเขาได้อยู่กัน
คือว่าคุ้มแดดคุ้มฝนแล้วก็คงทนถาวร
ต้องเชื่อว่าความฝันของผมจะต้องเป็นจริงสักวันครับ